พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องลี้ลับที่เชียงราย
คุณผู้ชมหนุ่มคนนึงนะเขาก็ถ่ายภาพเล่นสงกรานฉลองสงกรานกับครอบครัว
พอเอาภาพมาดูตะลึงตกใจมีวิญญาณของน้องสาวที่เสียชีวิตไปเมื่อประมาณสักกว่าสิบปีก่อน

นี่เขาให้ดูในมือถือในมือถือนะฮะ
ก็ตกใจกันเป็นภาพที่นายคนนี้ชื่อนายจันติ๊บชัยราชอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวทุ่งคำ
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงบรายฮะถ่ายไว้ได้
กำลังฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อปรากฏภาพคล้ายผู้หญิงแต่งชุดเป็นชุดราตรีสีขาวยืนจ้องมองอยู่
นายจันติ๊บบอกว่าวันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยชาวเหนือถือว่าเป็นวันดีเป็นวันพญาวันนะฮะ
วันปีใหม่เมืองหลายคนก็พากันเข้าวัดทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
พอช่วงค่ำจะมีการรวมตัวญาติกันพี่น้องตั้งวงสังสรรค์ร่วมรับประทานอาหารกัน
ขณะกำลังสนุกสนานเพื่อนบ้านก็กระซิบบอกว่า
เหมือนมีผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็คงพูดเล่นกันไป

ต่อมาก็นำมือถือขึ้นมาดูพบว่ามันมีภาพหนึ่งคุณผู้ชมผิดสังเกต
เพราะบริเวณหน้าห้องนอนที่มีการนั่งล้อมวงในคืนดังกล่าว
ถ่ายติดภาพของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดลาตรีสีขาวค่อนข้างจะชัดเจนมาก
พอเห็นภาพก็นึกออกทันทีว่าอ้าวนี่มันคือนางสาวบังออนชายราช
น้องสาวของเขาเองที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบปีก่อน
แล้วก็ชุดที่สวมใส่เป็นชุดที่น้องใส่ขณะที่เสียชีวิตด้วย

เช้าวันนี้ก็เลยมีการทำบุญกรวดน้ำไปให้
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับน้องสาวนั่นเองนะครับ
ไปอีกหนึ่งที่ไปที่บรรยากาศที่วัดจ้องจีในเมืองลาโซของพม่า
ที่นี่มีการทำบุญในช่วงของสงครานเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะในช่วงของปลายเดือนเมษายนของทุกปี
ชาวบ้านจะมีการนำดอกไม้อาหารคาหวาน
ไปวางไว้ที่บริเวณที่ใส่สถูปบรรพบุรุษที่ฝังเอาไว้ในวัดนะครับ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ

แต่เป็นเรื่องที่แปลกถือเป็นประเพณีของที่เกิดขึ้นทุกปี
จะมีชาวบ้านทราบข่าวไปรอพระสวดทำพิธี
พอเริ่มสวดจะมีการไปแย่งขนมของเส้นไหว้บรรพบรุษแบบนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือเขาแย่งกันนะฮะแล้วก็ต้องรีบโกย
ที่พระสงฆ์จะสวดเสร็จซึ่งใช้เวลาสวดไม่นาน
ซึ่งก็คล้ายกันกับประเทศไทยที่บางจังหวัดจะมีการฉายหนังให้กับผีนั่งดู
อันนี้คือพอไห้เสร็จปุ๊บต้องไปแย่งของที่เอาไหว้วิญญาณแย่งออกมาด้วย
เป็นประเพณีที่ไม่เคยเห็นในเมืองไทยมาก่อนนะครับ